ไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้างนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเซา
เป็นรถสี่ล้อนะคะเล็กบรรทุกโต๊ะจีนกำลังจะไปงานที่จังหวัดชนบุรี
ทีนี้ปรากฏว่าล้อเกิดยางแตกค่ะก็เลยทำให้รถนั้นเสียหลักพลิกคว่ำ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บห้าคนด้วยกัน ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางปะกง
พร้อมหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาก็ไปตรวจสอบเหตุรถพลิกคว่ำ
บนทางด่วนบุรพาวิถีกิโลเมตรที่สามสิบเก้าขาเข้าชนบุรีค่ะ
ก็ไปเจอรถบรรทุกสี่ล้อเล็กอีซูซูสีขาวเป็นรถบรรทุกของโต๊ะจีนเฮียเปียกโภชนา
พลิกตะแคงอยู่กลางถนนเลยนะคะ มีผู้บาดเจ็บที่นั่งมาด้านหลังถูกของทับแล้วก็ขวดแตกใส่เจ็บไปสามคน
มีนายสัมพันธ์แสงกริดคนขับแล้วก็คนที่นั่งมาหน้ารถด้วยกันก็บาดเจ็บเหมือนกัน
สอบถามนายสัมพันธ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่ากำลังจะขับรถไปงานที่จังหวัดชนบุรี
พอถึงที่เกิดเหตุอยู่ล้อหลังฝั่งขวาก็หลุดค่ะ
ทำให้รถเนี่ยเสียหลักสายไปมาแล้วจากนั้นก็พลิกคว่ำ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างที่เห็น ส่วนของที่บรรทุกมาก็เสียหายทั้งหมดเลยค่ะ